คุณผู้ชมปกติได้ยินแต่ฉลามบุกใช่ไหม

งูจงอางบุกบ้านบ้านเรือนของประชาชน
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะคะ

ต้องลงพื้นที่มาช่วยกันจับงูสุดท้ายจับได้หรือเปล่า

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะคะ
บ้านเลขที่ก่อนละกันไหนก็ไหนแล้ว
บ้านเลขที่ สองหกแปด หมู่ แปด ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง
งูจงอ้างเนี่ยมันไปอยู่บริเวณตู้เก็บของค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาใช้ตะขอแบบนี้นะคะ
งัดไปดึงตัวมันออกมามันก็พยายามเหมือนกัน
เลื้อยหนีสุดชีวิตแต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ
เจ้าหน้าที่เก่งกว่าสามารถจับได้สำเร็จนะคะ
วัดความยาวเป็นงูจงอางเพศผู้
ยาวกว่าสี่เมตรน้ำหนักเกือบเจ็ดกิโลกรัม
เราไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่านายเอกชัยแสงแก้วอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของบ้านบอกว่าคือนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน
จู่เห็นแมวที่เลี้ยงไว้มันตกใจ
วิ่งหนีบางอย่างแบบไม่คิดชีวิตนะคะ
ตัวเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุเนี่ยเพราะอะไร
ก็เลยเดินซิไปสืบดูต้นซางซิว่ามันมีอะไร
ต้นทางมีอะไรสุดท้ายพบค่ะ
งูจงอางขนาดใหญ่กำลังเลื้อยอยู่ในห้องเก็บของหลังบ้าน
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยโอ้โหยาวมาก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณผู้ชมฟังนะคะ
ใครที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ป่าใกล้ลำทานใกล้ลำน้ำท่านฟังด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสันนิษฐานว่า
สาเหตุที่พบงูจงอางบ่อยในช่วงนี้
เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนถูกไหม
อยู่ในช่วงที่งูกำลังผสมพันธุ
ก็เลยทำให้สามารถพบเจอได้บ่อย
บริเวณพื้นที่ริมป่าละเมาะหรือริมแม่น้ำ

หากพบเห็นงูไม่ว่าจะเป็นงูชนิดใด
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่อย่าจับเอง
เพราะท่านไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจับงู